คุณนี่ชาวบ้านชาวช่องนี้ไปเก็บหอยชักตีนฮะ

ออกมาหาหอยกันเต็มชายหาดนี่
เก็บได้หลายตัวเลยนะฮะ
โดยชายหาดตรงนี้ก็คือชายหาดหยงหลิงหาดยาว
แต่ละคนถืออุปกรณ์ที่ถนัดมาจับหอยนะคุณ
ทั้งขุดทั้งแงะทั้งอะไรทรายต่างนานา
เอาตระก้าเอากระชอนเอาสวิงเอากระมังเอาถุงตะข่ายมา
บางคนไม่มีอุปกรณ์ก็มือนี่แหละฮะ
มือล้วงลงไปในทรายล้วงไปล้วงมาลากไปลากมาแป๊บเดียว

เอามาขายได้กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ

เนื้อของหอยชักตีนรสชาติอร้อยนะฮะ
เวลาต้มสุกแล้วมันหวานในตัวเลยคุณ

ดูแบบ เหนียวนิดนึงกรึบนิดนึง
เอาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันอย่างดีเลย
เปลือกหอยก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับ
เป็นของที่ระลึกได้ด้วยเขาบอกว่าโหหลังมรสุมแบบนี้ใช่
หอยชักตีนมาบนชายหาดเยอะเลย
ชาวบ้านก็ได้อาชีพได้รายได้กันไปด้วยนะครับ